เล่าเส้นเป็นเรื่องกลับมาแล้วล่ะค่ะคุณ
บางคนเนี่ยแอบปั่นจักรยานไปซื้อก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอยไม่รอกันเลยนะคะ

เตี๋ยหมูตุ๋นเครื่องเทศยาจีนจากร้านหมูเปื่อยเนี่ยมันช่างน่าทานซะละเกิน
แต่สำหรับช่วงนี้ค่ะเราจะพักเมนูก๋วยเตี๋ยวแบบไทยไว้สักแพรบ
แล้วขอบินลัดฟ้า เอ๊ะ เปลี่ยนใจไม่บินแล้วค่ะ เพราะกดตั๋วโปรไม่ทัน
แต่เราจะขอเปลี่ยนฟิลมาซุดเส้นอูด้งกันบ้าง
โดยร้านนี้เขาเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นจานด่วนที่คิดค้นสูตรและปรุงด้วยฝีมือคนไทย
เริ่มต้นจากร้านเล็กจนตอนนี้นะคะกลายเป็นแบรนด์ใหญ่ขึ้นห้าง
และได้รับความนิยมจากนักชิมชาวไทยไม่น้อยเลยทีเดียว
ถ้าพร้อมจะอร่อยกับเมนูเส้นสไตล์ญี่ปุ่นกันแล้วก็ตามเฮียน็อตไปที่ร้านกันเลย

มาเลย เปลี่ยนอารมณ์หาร้านเส้นในห้างกันบ้างนะครับผม
และร้านที่ผมจะแนะนำให้รู้จักนะครับเป็นร้านอาหารสไตล์ญี่ปุ่นสัญชาติไทยครับผม
เรื่องราวของนั้นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับคุณปอครับผมแหมผมเชื่อว่าหลายหลายคนคงคุ้นเคย
กับโลโก้สีเหลืองข้างหลังผมเนี่ยนะครับซึ่งมีอยู่ตามห้าง
ว่าไอ้โชนันเนี่ยในความหมายจริงๆมันมีความหมายว่าอะไรครับ จริงๆ
นันเป็นภาษาญี่ปุ่นแปลว่าลูกชายคนโต
ซึ่งหมายถึงผมที่เป็นลูกชายคนโตของที่บ้าน
ตอนนั้นเราตั้งใจว่าอยากจะทำร้านอาหารเป็นของตัวเอง
เราก็เลยคิดว่าใช้คำอะไรดี
ซึ่งก็เลยคิดว่าโชนันเนี่ยน่าจะเหมาะกับการเอามาใช้สำหรับการเริ่มต้น ครับผม
จุดเริ่มต้นของโชนันเกิดขึ้นได้อย่างไร

แล้วอะครับ อยากจะทำธุรกิจที่มันเหมือน retail
ซื้อมาขายไป แล้วบังเอิญส่วนตัวเองก็ชอบแบบอาหารอะไร อืม
ก็เลยมองว่าเราอยากจะทำ retail ที่เป็นอาหาร
ซึ่งเราก็เลยตั้งใจว่าอยากจะทำลักษณะของ
ไม่ใช่แค่ร้านอาหารธรรมดา อยากทำให้เป็น chain ร้านอาหาร
ปีผ่านมาแล้วปัจจุบันโชนันมีกี่สาขา
ถึงสอง ครับ อืม ตั้งเป้าไว้กี่สาขา
ตั้งเป้าไว้ใน ห้า ปีนี้ใกล้ๆ ห้าสิบ
ร้านแรกของโชนันเกิดขึ้นที่ไหนครับในประเทศไทย
หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ตัดสินใจเปิดร้านที่ซอยสุขุมวิท ยี่สิบสี่
ก็นั่นเป็นสาขาแรก แล้วก็เปิดอยู่ได้ประมาณ สอง ปีฮะ

บังเอิญอาจจะด้วยเอ่อสถานการณ์ตอนนั้นนะครับ ครับผม
แล้วก็ประกอบกับเอ่อเรื่องของพื้นที่ที่ผมไปเช่ามี ปัญหาครับ
ก็ทำให้ช่วง สอง ปีแรกที่เราทำธุรกิจเนี่ยไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ครับ
เราก็เลยตัดสินใจปรับรูปแบบธุรกิจ
แล้วก็รูปแบบของอาหาร กลุ่มลูกค้าใหม่อืม
หลังจากนั้นมาเราก็ค่อยๆ เติบโตมาเรื่อย เติบโต
ปัจจุบันก็มีเกือบยี่สิบสาขาแล้วนะ
จากคนไทยมาทำอาหารเขาเรียกว่าอาหารจานด่วนญี่ปุ่น

ก็เรียนรู้เยอะนะครับ เพราะว่าผมเองไม่เคยมีประสบการณ์ทำร้านอาหารมาเลย ครับผมอืม
มาช่วยสอนผมว่าทำอาหารญี่ปุ่นเนี่ยมันมันทำยังไงอะไร
ครับหลังจากที่ได้ความรู้แล้วเนี่ยผมก็เลยต้องเอาไปพัฒนา
คุยกับโรงงานเพื่อพัฒนาให้เป็นซอสมาตรฐาน หรือเอ่อวัตถุดิบมาตรฐานครับครับ
หลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยพัฒนารูปแบบของ การบริหารจัดการมาเรื่อยๆ อืม
จริงๆผมไปดูงานที่ญี่ปุ่นมาประมาณ สอง สัปดาห์ ครับผม
แล้วก็ไปเข้าใจวัฒนธรรม เข้าใจว่ารสชาติที่ญี่ปุ่นชอบเป็น ยังไง อืม
เพราะว่าโชนันเองเนี่ยเราอยากจะทำให้รสชาติเหมือนดั้งเดิมให้ได้มากที่สุด
แล้วก็รสชาติบางอย่างที่ถูกปากคนไทย เราก็จะเพิ่มเข้าไป ครับ
โดยที่ไม่ได้ไปทำให้ความเป็นญี่ปุ่นเสียไป อื

เอาล่ะมาชนทั้งทีนะเราอยากจะรู้แล้วเมนูเด็ดที่สร้างชื่อเสียงกับโชนันมันคือเมนูอะไร
จริงๆเราเริ่มต้นจากข้าวหน้าเนื้อไข่ออนเซ็น ครับ
เราเป็นเจ้าแรกๆนะตอนนั้นนะครับที่ใช้ไข่ออนเซ็นเป็นตัวทำตลาด อื
แต่ไข่อองเซ็นที่โชนันดีแล้วก็โดดเด่นกว่าที่อื่นคือเราเลือกใช้ไข่สดมากๆ ครับผม
ซึ่งมันก็จะมีความนุ่มแล้วก็มีมันแทรก
เวลาเราเอามาต้มกับน้ำซอสกิวด้งเราเรียกว่ากิวด้งนะครับมันก็รสชาติจะเข้ากันมาก ครับผม
โดยความพิเศษของโชนันต่างกับร้านอื่นก็คือเราเลือกต้มที่ต่อที่
ลูกค้าสั่งปั๊บเราเอาเนื้อสดมาต้มในน้ำซอส
มันก็จะรู้สึกเหมือนเรากินน้ำตกอะฮะคือมีความความสดของเนื้อ อยู่ในน้ำซุปไปด้วยครับผม
มันจะต้องมีเมนูที่เป็นเส้นของทางร้านที่อยากจะแนะนำมีเมนูอะไรบ้างครับ
จริงแล้วเนี่ยเรามีเมนูเส้นที่เป็นเมนูขายดีนะครับ ของร้านก็คือครับผม
เส้นอินานิวะอุด้ง ซึ่งเอ่อมีน้ำซุปสองสองแบบ แบบแรกเราเรียกว่าโบนิโตะโชยุอืม ครับผม
กับอีกอันหนึ่งคือเป็นต้มยำรสชาติแบบไทยเลย แต่ว่าเราเลือกใช้น้ำซุปกระดูกหมู มาเคี่ยว ไทยๆเลย ครับ

เอาล่ะได้ยินแบบนี้เราอยากจะเห็นแล้วว่าเมนูที่พูดถึงเนี่ย
หน้าตาเป็นยังไงรสชาติอร่อยแค่ไหน

ทำเอาเกิดอาการรักพี่เสียดายน้องแล้วใช่ไหมล่ะคะเฮียน็อตค่ะ
ข้าวหน้าเนื้อก็น่ากินซะละเกิน
ส่วนอุดงเส้นแบนกับน้ำซุปต้มยำก็เหมาะเหม็งอยู่นะคะ
เอาเป็นว่าสเปซในท้องยังว่างพออยู่ค่ะคุณปอ
มีเท่าไหร่จัดมาเลยค่ะเฮียน็อตของเราไม่เคยหวั่น

อันนี้เป็นอินานิวะอุด้งต้มยำเนื้อไข่อองเซ็น

มันต่างจากอูด้งที่เราคุ้นเคยทั่วไปอย่างไรครับ

อินานิวะอุด้งเนี่ยเป็นอุด้งเส้นแบน
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีความบางของ เส้นมากกว่า อืม
จริงๆแล้วจุดกำเนิดมาจากจังหวัดอาคิตะที่ ญี่ปุ่นครับ

เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยเลือกใช้เส้นยานิวะจากจังหวัดอาคิตะ
เพราะว่าเราศึกษาตลาดมาแล้วว่าคนไทยเองไม่ค่อยชอบกินเส้นหนา หนา

ผมก็เลยมองว่าเส้นอุด้งแบบนี้มันจะถูกปากแล้วมันก็ซึมซับซอสต่างๆได้ดี

นำเข้ามาเป็นแท้จากต้นตำรับจากเมืองอากิตะเลย

ใช่แล้วล่ะค่ะที่ร้านโชนันเนี่ยเขาก็เลือกใช้เส้นอินานิวะอูด้ง
อูด้งเส้นแบนมาปรุงเป็นเมนูต่างให้เราได้ทาน
แต่นอกจากความอร่อยแล้วอุดงชนิดนี้ยังมีที่มาอันยาวนานและน่าสนใจอีกด้วย
จากการสืบค้นข้อมูลนะคะพบว่า
ผู้ริเริ่มการผลิตเส้นอินานิวะอูด้งเป็นคนแรกก็คือคุณซาโตอินานิวะ คิซิซาเอมอน
ที่เมืองอากิตะประเทศญี่ปุ่นเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก หรือประมาณ สามร้อยห้าสิบเอ็ด ปีมาแล้วค่ะ
โดยเจ้าอินานิวะอูด้งนะคะจะมีเอกลักษณ์และความแตกต่างจากอูด้งประเภทอื่นก็คือ
ต้องใช้ระยะเวลาในการทำนานถึงสี่วันเลยทีเดียวค่ะ
ก็เลยทำให้ในอดีตนะคะเส้นอินานิวะอุด้งจึงเป็นอาหารสำหรับชนชั้นขุนนางเท่านั้นค่ะ
แต่สำหรับยุค สี่จุดศูนย์ นี้ใครที่อยากลองสัมผัสความเนียนนุ่ม
หนึบเด้งของเส้นอินานิวะอุด้งก็ไม่ต้องย้อนเวลาหรือรอตั๋วโปรบินลัดฟ้าไปสัมผัสถึงเมืองอากิตะหรอกค่ะ

จริงๆแล้วตอนแรกเนี่ยเรามีแบบน้ำซุปโบนิโตะโชยุ
แต่ว่าอันนี้เราออกแบบมาเพื่อให้ถูกปากคนไทย โดยที่เราเอาน้ำซุปกระดูกหมูเนี่ย มาเคี่ยว อ่าฮะ ครับ
ผสมกับน้ำซุปเครื่องแกงแบบต้มยำไทย
ที่แปลกก็คือว่าเราจะใส่ตัวเนี่ยฮะ

แล้วก็ตัวเนื้อซึ่งเป็น signature ของทางร้าน อ่าฮะ
อันนี้ก็ไข่ออนเซนที่ว่าอันนี้เวลากินเราต้องคลุกเคล้าไหมหรือว่าแล้วแต่ แล้วแต่ชอบเลยฮะ
ปกติผมจะชอบแบบ มาเป็นคำใช่ครับ ตักไข่

แต่มีความเข้มข้นเพราะเราเอาน้ำต้มกระดูกหมูแบบสไตล์ญี่ปุ่นถูกป่ะ

เคี่ยวจนนานจนมันเข้มข้น

ผสมผสานกับเครื่องแกงของไทยแบบนี้ที่เป็นต้มยำ

แล้วเส้นมันเหมือนกับว่ามันพอดีปากคนไทยอะ
คืออย่างที่บอกถ้าเป็นอูด้งหนามันรู้สึกมันแน่นเกินไปมันเยอะเกินไป

มีความนุ่มอยู่บ้างมันก็ทำให้ทานทานได้ง่ายขึ้น

รสชาติก็เป็นต้มยำต้มยำต้มยำจริงจริงนะครับผม

ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเอามาผัดเหมือนยากิโซบะ อันนี้จะเป็นโอซาก้าสไตล์

ก็ทานกับตัวไข่ดาว ด้วยกันเลยครับอืม
พูดง่ายก็คือมันเหมือนเอาเส้นนี้มาทำยากิโซบะอะไร

แต่เป็นเส้นอูด้งลองชิมว่าเส้นแบบนี้นะคะสามารถทำเมนูได้หลากหลายขนาดไหนทำ
มีทั้งแบบเป็นน้ำเป็นจานร้อนด้วยนะครับผม

พอเอามาทำจานร้อนนี้แล้วก็ใส่น้ำซอสลงไป

ทำให้เส้นมันดูดซึมน้ำซอสเข้าไปในเส้น

ก็ปรุงเพิ่มกับน้ำซุปได้
เหมือนเรากินหมี่เย็นโซบะเย็นอย่างนี้ใช่ไหม

แล้วก็ผสมตัวสาหร่ายคองบุก เพิ่มเข้าไปด้วย อ่าฮะ

วาซาบิเนี่ยผมผมชอบหน่อยผมก็จะใส่เยอะหน่อย

กินแบบเย็นมันจะแบบรู้สึกสดชื่นกว่า

รสชาติของน้ำซุปตัวนี้ก็มีความเข้มข้นดีครับผม

กับอีกอันหนึ่งคือปลาซาบะย่างกระทะร้อน

แล้วอีกตัวหนึ่งเป็นของกินเล่นที่เป็นตัวใหม่ของเรา

ความอร่อยจากโชนันยังไม่หมดเท่านี้
เพราะนอกจากสามเมนูเส้นที่มาทั้งแบบต้มยำ

มาที่นี่ถ้าพลาดเมนูข้าวก็เหมือนมาไม่ถึง
แต่จะมีเมนูอะไรมาเสิร์ฟเฮียน็อตอีกบ้าง

บอกเลยค่ะว่าเมนูจานข้าวจัดเต็ม
เมนูของทานเล่นก็จัดมาให้

Angel Hair ผัดน้ำพริกมันกุ้งและมาม่าภูเขาไฟจากร้าน Sunday รอเราอยู่อีกด้วย
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องหนีไปไหนนะคะ